เอาล่ะไปบ้านกกอกกันหน่อยนะครับที่มุกดาหารนะคุณผู้ชมครับ
ไม่รู้ว่ามีการวางแผนไว้หรือเปล่าเพราะว่าคุณอัจฉริยะไปเนี่ยนะฮะ
บอกว่าจะไปเปิดยุทธการอะไรนะเด็ดปีกวังพญานาค
เออนะฮะคุณอัจฉริยะจะไปแต่ทนายตั้มบอกว่า
ลุงพลป้าแตนมาคุยกันมาเที่ยววังน้ำเขียวดีกว่านะฮะ
มากางเต็นต์สูดอากาศบริสุทธิ์กัน ทนายตั้มบอกว่าเขาก็มียุทธการนะ
ยุทธการพญานาคสยบกิ้งกือคลั่ง เอากับเขาดิ
เขาเปรียบใครเป็นกิ้งกือฮะ เออ ใครที่ดิ้นคนนั้นแหละเป็นกิ้งกือ เหรอ
ทนายตั้มครับสิทธาเบี้ยบังเกิดฮะบอกว่านัดหมายกับลุงพลป้าแตนเอาไว้วันนี้ครับ
วันพระสบดีนี้แหละ ให้ไปเจอกันที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอวังน้ำเขียว
จังหวัดนครราชศรีมาเชิญมิตรรักแฟนคลับของลุงพลยูทูปเบอร์
ไปกางเต็นท์นอนสูดโอโซนกัน ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ ส่วนจะทำภารกิจอะไรบ้างเนี่ย
ก่อนหน้านี้เขามาโจมตีผมนะ ว่าผมหยิก อะไรนะ ทนายตั้มบอกว่า อย่ากระพริบตา อ่าเราฟังเขาไลฟ์หน่อยครับ
เอาเรื่องอะไรมา ไม่มีใครอยู่กกอกครับ เขาจะมาที่วังน้ำเขียวกันหมด
เราจะมีปฏิบัติการกันนะ ใครอยากจะมาร่วมทีมกับพวกเรานะครับ
ไปเจอที่วังน้ำเขียวนะ

ใครอยากจะตามมาก็มานะครับ เราเราบอกสถานที่เปิดเผยนะ
เราไปทำกิจกรรมที่เรามีความสุขกันนะครับ
เราไม่ไปดิ้นตามกิ้งกือนะครับ
คู่ปรับนะคู่ปรับ
เอาเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์
โอ้โหรถตั้งเจ็ดคันเนี่ยนี่เป็นคารวาลลุงพลเลยนะ
ขนข้าวของสัมภาระออกจากบ้านกกอกนะฮะ
จะไปพบทนายตั้มที่วังน้ำเขียวที่นัดกันนี่แหละครับ
โดยลุงพลเนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่ทราบรายละเอียด
จะไปทำอะไรบ้างต้องไปอยู่กี่วันนะฮะ
เอาด้านคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ
ไปถึงมุกดาหารแล้วนะฮะแต่ก็ไม่ยอมเปิดเผยถึงยุท
ยุทธการเด็ดปีกวังพญานาคโอ้โหชื่ออย่างกับหนังจีนนะฮะ
คืนความยุติธรรมให้น้องชมพู่นะฮะตามที่เกริ่นเอาไว้
เมื่อถามว่าลุงพลป้าแตนนะฮะแล้วก็คณะเนี่ยไปโคราชกันหลายวัน
อาจจะไปอยู่ในพื้นที่นะคุณอัจฉริยะตอบบอกว่า
ไม่เป็นไร เราก็ทำงานของเรา วันนี้วันนี้พฤหัสบดีเนี้ย
วันนี้รู้กันว่าผมจะทำอะไร คือดูก็รู้แหละนะฮะ
พูดกันตามก็คือทนายตั้มก็ไม่อยากให้ลุงพลป้าแตนเจอกับอัจฉริยะ
ก็เลยไม่มีอะไรหรอกก็ชวนมาวางน้ำเขียวออกมาจากพื้นที่

ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าคุณอัจฉริยะจะไปเจอลุงพลป้าแตน
จะไปสอบถามอะไรยังไงหรือเปล่าไง
เพราะตอนนี้ทางทนายตั้มเขาก็เป็นที่ปรึกษาอยู่ไง
ใช่เขาบอ กว่าให้ลุงพลปิดวาจาใช่ไหม เออเออ
เราจะรอดูว่าใครโดนเด็ดปีกนะครับ